ผมปาหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ เป็กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปน
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดหรือยัง

รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แบบนี้นะครับ กับเราสองคนนะครับป๋าหนุ่มกับสาวเป๊กในรายการ
ร้องได้ให้ล้าน
รายการเกมโชว์ที่มีเพลงลูกทุ่งเป็นหัวใจหลักค่ะ
คุณผู้ชมที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ

ก็ได้มารวมตัวอยู่ในรายการของเราเรียบร้อยแล้ว
แล้วหนึ่งล้านบาทเราก็ได้ทำการแจกไปแล้วหนึ่ง
แจกไปแล้วนะคะ
อย่ารอช้าค่ะสามารถไปกดชมกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์นะคะ
เพื่อสะสมคะแนนลุ้นรับของรางวัลจากไทยรัฐทีวีค่ะ

ทั้งหมดแถวโค้ง
เพราะมีแต่แถวตรง
วันนี้นะครับเราก็มาในชุดอาร์มี่

แต่ว่าถ้าเป็นอาร์มี่จะต้องดูแข็งแรงนิดนึง
อาจจะเห็นว่าอันนี้มีแบบว่าแอบพกด้วย
เซ็กต้องบอกเลยเซ็กเซ็กซี่โบ
แต่ว่าอันนี้เป็นพ็อปเป็นพ็อปเป็นพ็อป

หมอบ เดี๋ยวก่อน หมอบ นี่

นี่คุณรู้ไหมว่าไอ้นี่มันขู่ขะนะ

ก็ตอนแรกคิดว่าป่าจะห้าม
นี่ทำไมคุณต้องลงทุนทุ่มตัวอะไรกันขนาดนี้คุณเป๊กกี้

จะบอกให้รู้ว่าทหารเนี่ยเขาต้องฝึกหนัก
เขาต้องทุ่มเททุ่มทุนอดทนเพื่อเป็นรั้วของชาติ
นี่ไงต้องมีก็เรียกค้านโอ้โห
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ทหารธรรมดาขอใส่หมวกก่อน

เพชรทหารเฮ้ย มองหน้าทำไม

ฐานอะไร

ใช่

พรานรอเรือรอเรืออันนั้นทหารพราน ใช่

อำเภอพาน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปนะครับจากหัวใจของเราสองคน
เพื่อความสุขของคุณผู้ชมเท่านั้น
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีกติกุ้งใหม่

ถ้าคุณมีเงินสะสมอยู่เท่าไหร่ก็ตาม
ถ้าคุณเกิดร้องเพลงที่กำลังร้องอยู่แล้วร้องผิด
คุณรับเงินสะสมกลับบ้านไปเลย

ส่วนตัวช่วยที่น่ารักของเรานะคะก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
มีสิทธิ์นะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับ
ถ้าสามารถร้องเพลงลูกทุ่งคิดว่าร้องได้ไม่ผิดเลย
สมัครเข้ามาเลยนะครับในรายการร้องได้ให้ล้านเงินหนึ่งล้านบาท
รอคุณอยู่และมีคนคว้าไปแล้วด้วยนะครับหนึ่งท่าน
เอาละค่ะตรงนี้ค่ะยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ
คุณสังพี่เปี๊ยกคุณสนุกลุงพลอยและคุณฝนค่ะ

ตอนนี้บนเวทีเราว่างเปล่านะคะยังไม่มีผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านกระบวนการคัดสรร
ขึ้นมาร่วมสนุกกับเราคุณที่นั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งคนจะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ
ถ้าได้ยินเพลงโจทย์แล้วคิดว่ารู้จักชื่อเพลงกดปุ่ม
ใครตอบเป็นคนแรกและตอบถูกขึ้นมาทันทีนะครับ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาครับ
ยังไม่มีใครกดนะครับ คาดว่าน่าจะรู้นะครับแต่ยังไม่แน่ใจ
ว่ารู้จักเพลง ค่ะ รู้ครับ รู้นะครับถ้ารู้ตอบผมมานะครับเพลงที่

นักสู้มหนึ่งก็ได้ มหนึ่งยังเล็กไป

สู้เบอร์สามนะครับ ลุงพลอยตอบ ถูกครับ
ร้องได้ให้ล้านเชิญค่ะ เชิญเลยครับ
เรามีพิตตี้และลุงพลอยด้วยนะคะ ภรรยาลุงพลอยค่ะ
ได้

โอ้โห ลุงพลอยมีภรรยาทั้งหมดมากี่คน

แม่ชลานีหน้าตาดำดำ เสียงสาม
อายุขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเส้นเสียงไม่มีหย่อนเลย
ใช่แต่อย่างอื่นนี่ไปหมดแล้วนะ
โอกาสหน้าพี่จะมาหาใหม่ คนที่ชื่อวิไล
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง